ยังมีแบบแววเข้ามาให้ได้ยินกันอยู่ นี่เขาดราม่าเรื่องที่ดารานะ
อภิษฎเอ้ยเข้าไปนี่ถ่ายลงถ่ายรูปหลังเวทีได้ยังไงประชิดตัว
แฟนคลับซื้อบัตรเจ็ดพันกว่าบาทยังไม่ได้เลย
นู่นเห็นรีบนู่น เห็นแค่แบบปลายรองเท้าลิซ่า
คนเขาก็เลยแบบเออสงสัยกันนะคะ
ล่าสุดคุณกึ้งเฉลิมชัยในฐานะคนจัดงานนะคะ
ขอชี้แจงว่าทุกอย่างยังเป็นไปตามมาตรฐาน
แต่เคสน้องลิซ่าเนี่ยคุณแม่ใจดีมากเลย
พาพี่นักแสดงไปร่วมถ่ายรูปด้วย
เพราะยังไงน้องเนี่ยก็เป็นศิลปินสายเลือดไทยด้วยนั่นเองค่ะ
ผมทำคอนเสิร์ตเกาหลีมาสิบปีแล้วครับ
แล้วก็ทุกคนน่าจะรู้จักโฟนวันดี
ว่าเรามีมาตรฐานในการดูแลศิลปินยังไง
แต่บังเอิญผมโชคดีที่ได้เจอคุณแม่ของน้องลิซ่า
แล้วก็เลยมีโอกาสที่ว่าคุณแม่ได้พาผมได้ไปเจอน้องเขา
การถ่ายรูปเนี่ยผมว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการจัดงานมากกว่า
แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวมากกว่า

มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว

เพราะว่าต่างคนก็มีต่างความคิด
แล้วเราก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนอยู่แล้ว
ต่างคนต่างความคิดแต่คิดดีแล้วกัน
ถือว่าเป็นการเพิ่มฐานแฟนคลับให้แต่ของแต่ละคนแล้วกันนะคะ ใช่แล้ว